การร่อนกระด้งสำหรับเด็กแรกเกิดเป็นพิธีประกาศความเป็นเจ้าของในตัวเด็กเพื่อให้พ้นจากภูตผีมาเอาตัวไป
หมอตำแยจะยกกระด้งขึ้นร่อนเบาๆสามครั้งแล้วร้องว่าสามวันลูกผีสี่วันลูกคนลูกของใครรับไปเนอร์
ถึงตอนนี้จะให้หญิงที่ประพฤติดีและเลี้ยงลูกง่ายเป็นผู้ร้องตอบว่าลูกฉันเอง
หมอตำแยก็จะส่งกระด้งให้หญิงผู้นั้นรับไปและจ่ายเงินแก่หมอตำแยเพื่อซื้อเด็กตามพิธี
จากนั้นก็นำสายสิญจน์รองวงแม่และเด็กแล้วกางกระโจมผ้าป้องกันลมให้เกิดความอบอุ่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน